ตอนนี้ใบตองอยู่ที่ชุมชนบ้านจอมแจ้งอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ใบตองจะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิต
ที่เป็นอัตลักษณ์ของคนในชุมชนนี้นะคะ
รวมไปถึงได้ไปดูความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งนี้ด้วย
และก็ได้ริมรสชาติอาหารพื้นเมืองอร่อยอร่อย

ก็คือการสร้างอาชีพสร้างรายได้

สวัสดีค่ะสวัสดีน้องด้วยนะคะแล้วดีค่ะถูกน้อง
ตอนนี้ไม่ต้องอยู่กับพ่อครูชัยวัฒน์ค่ะ
ถ้ายังบ่อนุรักษ์มันมัน จะมันจะสูญหายจากบ้านเราไปละ ค่ะ

แขกผู้หลักผู้ใหญ่แขกบ้านแขกเมืองที่มาแอ่ว

ที่สาเหตุที่ว่าปุ่งโป้งคือเรียกตามเสียง

รู้แล้วว่าวิธีการทำกลองแบบโป่งโป้งเนี่ยทำยังไงพ่อ
อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน

ไปไปไป พ่อครูคะอันนี้คืออะไรคะเนี่ย?
นี่คือการจะขึ้นรูปกล่องครับ

ขึ้นใส่แท่งกึ่งเนาะ

อันนี้คือขั้นตอนแบบทำมือทุกอย่าง

แล้วหน้ากลองเราใช้หนังอะไร

เพราะเพราะหนังวัวนี่มันจะเหนียวบาง

พ่อครูสามารถทำกลองได้ทุกประเภทเลย

เป็นงานฝีมืองานหัฐกรรมด้วย
แล้วก็ยังคงอนุรักษ์เอาไว้ให้กับคนในชุมชน
บ้านจอมแจ้งนี้ช่วยกันสืบสานด้วย

ครับ ผม ขอบคุณค่ะให้ ข้อมูลความรู้เรื่องของการทำกลอง
ที่เป็นงานแบบฝีมือที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้ด้วยนะคะ

นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการทำกลองนะคะ
เพราะที่จริงยังมีขั้นตอนอีกเยอะแยะมากมาย
และใช้เวลายาวนานมากเลยล่ะค่ะ
กว่าจะได้กลองหนึ่งใบ

นี่คือที่บริเวณเอาไว้ตีมีด
ตีมีดอย่างเดียวไหมตีอะไรได้บ้าง

ตอนนี้คุณพ่อทำอะไร?

จ้ะ อุ้ยไฟลุกแล้วไฟลุก
แล้ว เราก็ ใช้คือคีบ
มา มาตี จ้ะแล้วก็ตีตีตี เอ้ย โอ้ รับเสร็จ แล้ว มันรับ เสร็จแล้ว
คลุกน้ำให้มันมีความแกร่งหรือความกล้า
ย นี่เราก็ ที่มันร้อนข้างบนนี้ ให้มันเย็นไป
น้อยคนมากนะคะคุณผู้ชมที่จะได้มีโอกาสมาเห็นการตีมีดแบบโบราณดั้งเดิมแบบนี้
นี่เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสเลยที่ใบตองแบบประทับใจมาก
วันนี้ขอบคุณพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ก็คือความเก่าแก่ของอาชีพที่ยังคงหลงเหลือและมีมานาน
แต่ใบตองคิดว่าสวยๆแบบใบตองเนี่ย
ไปทำงานฝีมือแบบงานจักษานกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ใบตองอยู่กับคุณพ่อทวินนะคะ
ซึ่งเป็นปราชชาวบ้านด้านการจักษานนะคะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีครับ
เขาบอกว่าการจักษานแบบนี้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาเลย
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งการเสริมสร้างอาชีพ
เป็นรายได้เสริมให้กับชุมชนบ้านจอมแจ้งด้วย
คุณพ่อทำเองหมดนี่เลยเหรอคะที่วางอยู่
นี่ทำเองไหม นี่ทำเองไหม ทำเอง ทำเองครับ ทำเอง
ไหม นี่คะ ทำเองหมดเลย แล้วคุณพ่อทำอะไรอยู่อะคะเนี่ย ทำเอง ทำเอง ครับ
ทำดอกครับ ดอกดอกพวงมาลัยครับ ดอกอะไรอะคะดอกพวงมาลัย
หน้าตาเป็นแบบนี้ไหมคุณพ่อเหมือนกันไหม อันนี้คือดอกพวงมาลัย แบบแบบ
แล้วอันนี้คือแบบเสร็จสมบูรณ์นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แหลม ครับ ครับ
แล้วก็เอามาร้อยเป็นพวงมาลัยสวยงามแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมดูสิคะมันมีความสวยงามแล้วก็มีความปรานีตมาก
ดูสิคะคุณผู้ชมสวยมากปกติเคยเห็นแต่พวงมาลัยที่เป็นดอกไม้สด
ไม่คิดว่าเครื่องจักษานเนี่ยจะเอามาร้อยเป็นพวงมาลัยอุบะแล้วสวยได้ขนาดนี้ค่ะ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะพ่อ ตาแหลวนั่นแหละ
ตาแหลว ตาแล้วคือเครื่องเส้นไหว้พูดผีเทวดาชนิดหนึ่งในวัฒนธรรมการปลูกข้าวของคนไทย
ที่กำลังค่อยๆหายไปตามกาลเวลา
ลักษณะเป็นเครื่องจักษานทำด้วยเส้นตอกไขว้กัน
มีลักษณะเป็นตาหกเหลี่ยมเหมือนกับที่พ่อถวิลทำให้เราดูกันค่ะ
คนล้านนาเชื่อกันว่าตาแล้วเป็นเครื่องหมายที่ช่วยปกป้องคุ้มภัยจากอันตรายต่างๆ
งั้นวันนี้เดี๋ยวใบตองขอลองทำตาแหลวดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่า
ทำออกมาแล้วจะตาเหล่หรือเปล่านะคะ

ต้องใช้กี่เส้นนะคะพ่อ

เส้นแล้วทำยังไงอีกคะเอามาขัดกัน
อุ้ยหนูทำได้แล้ว แล้วก็เอาเส้นนี้พับใช่ไหมพ่อ ถูกไหม นี่ ถูกถูกถูก
นี่ค่ะคุณผู้ชม ฝีมือใบตองค่ะ ตาแหลวแต่ทำจนตาเหล่หมดเลย ได้แค่นี้ค่ะ
พ่อค่ะพ่อเริ่มจักษานแบบนี้มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่จ๊

ไปเริ่มทำตอนนี้พ่อก็ยังสืบสารในการทำจักษานแบบนี้

ซึ่งมีคนสืบทอดต่ออยู่หรือยังคะ

พอมีวิแววไหมคะว่าจะสืบทอดได้ไหมคะ?

ได้ใช่ไหมพ่อโอ้โหนี่ขอบคุณมากนะคะ ได้ตาแหลวกลับไปบ้านแล้ว ขอบคุณพ่อนะคะ

ที่หมู่บ้านจอมแจ้งแห่งนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน
และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอีกหลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นการทำเทียน
การแปรรูปอาหารและขนม
อย่างข้าวต้มสมุนไพรที่เป็นสูตรเด็ดประจำเฉพาะที่บ้านจอมแจ้งเท่านั้นค่ะ
ถึงแม้ว่าทางภาคเหนือแต่ละชุมชนจะมีความคล้ายคลึงกันทั้งในเรื่องของภาษาแล้วก็วัฒนธรรมนะคะ
แต่ที่ชุมชนบ้านจอมแจ้งแห่งนี้
เป็นอีกหนึ่งแห่งที่มีอัตลักษณ์รอให้เรามาเรียนรู้
ตองจึงอยากเชิญชวนให้คุณผู้ชมมาศึกษาและเรียนรู้กันที่ชุมชนบ้านจอมแจ้งแห่งนี้ค่ะ
หนึ่งวันเต็มที่บ้านจอมแจ้งสำหรับใบตองแล้ว
เหมือนได้เปิดประตูวัฒนธรรมและเข้าใจความเป็นล้าน นา มากยิ่ง ขึ้นค่ เป็น ผืนป่าที่
เก็บกินเก็บใช้ได้ ส่งมาด้วย
ถ้าคุณผู้ชมที่กำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆที่มีทั้งธรรมชาติและวัฒนธรรมอันงดงาม
บ้านจอมแจ้งแห่งนี้น่าจะถูกอกถูกใจทุกคนค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
โปรดติดตามตอนต่อไป